ยืนของพักเพื่อไทยณเวลานี้
ออกมาทั้งจากการแสดงออกที่ไปคุยกันที่ร้านอาหาร
ว่ายังไงเพื่อไทยย้ำแล้วย้ำอีกย้ำอีกย้ำแล้ว

สาม สามแล้วครับ สามแล้วใช่ไหม
เมื่อวานนี้พักเพื่อไทยออกแถลงการผ่านทวิตเตอร์ย้ำจุดยืนครั้งที่สาม
ไม่จัดตั้งรัฐบาลแข่งกับพรรคก้าวไกลแน่นอนนะครับ
แล้วจะโหวตให้พิธาลิ้มเจริญรัฐเป็นนายกรัฐมนตรี
แถลงการดังกล่าวมีเนื้อหาระบุว่าผลคะแนนเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการปรากฏแล้วว่า
พักเก้าไกลเป็นพักอันดับหนึ่งพักเพื่อไทยเป็นพักอันดับสอง
พักเพื่อไทยขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิเลือกตั้ง
และร่วมสนับสนุนเลือกพรรคเพื่อไทยและฝ่ายประชาธิปไตยอย่างท่วมท้น
อันแสดงถึงความต้องการของพี่น้องประชาชนในการเปลี่ยนแปลงประเทศให้เป็นประชาธิปไตย
โอกาสนี้พักเพื่อไทยขอแสดงความยินดีกับพรรคก้าวไกลที่เป็นพรรคอันดับหนึ่ง
โดยกติกาประชาธิปไตยและโดยสัญญาประชาคมที่พรรคเพื่อไทยได้เคยแถลงต่อพี่น้องประชาชนไว้
พรรคเพื่อไทยขอแสดงความยินดีและยอมรับที่พรรคก้าวไกลเสนอตัวเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
และเห็นด้วยที่พรรคก้าวไกลจะเชิญพรรคร่วมฝ่ายประชาธิปไตยเป็นฝ่ายจัดตั้งรัฐบาลตามที่หัวหน้าพรรคก้าวไกลแถลงไว้
พักเพื่อไทยขอยืนยันว่าไม่มีแนวความคิดที่จะจัดตั้งรัฐบาลแข่งกับพรรคก้าวไกล
พรรคเพื่อไทยเห็นว่าในการจัดตั้งรัฐบาลประเด็นการหารือและกระบวนการต่างๆให้เป็นหน้าที่ของพรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายดำเนินการ
นี่คือจุดยืนล่าสุดของพักเพื่อไทยซึ่งก็เป็นจุดยืนเดิม
ไปดูคนนี้บ้าง ผมบอกเลยว่าวันนี้คนนี้พูดนะ ค่ะ
คือก็พูดในฐานะรุ่นพี่ลองผิดลองถูกมาหมดแล้ว
คนนี้ ลองผิดลองถูกมาหมดแล้วเข้าจากนักธุรกิจล้างอ่างทองคำทุบโป้งมาเล่นการเมือง
ไปเป็นลูกพักเขาจนมาเป็นหัวหน้าพักนะครับจนตอนนี้เลิกเล่นแล้ว
ชูวิทย์กระมวลวิสิตระบุว่าพักเก้าไกลชนะการเลือกตั้งสามารถรวมเสียงได้
ตอนนี้นะคือคุณชุวิตพูดนะเวลานั้นคือสามร้อยสิบจริงตอนนี้สามร้อยสิบสามใช่ไหมนะครับ
ระบอบประชาธิปไตยดังนั้นหัวหน้าพักต้องเป็นนายกรัฐมนตรี
ตามความต้องการของประชาชนกว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านเสียงที่ลงคะแนนเสียงให้
แต่ยอมรับว่าคุณผู้ชมฟังตรงนี้ดีๆ ประเด็นมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายของพรรคก้าวไกลเรื่องนี้คุณชูวิทย์แนะนำว่า
อาจจะต้องพิจารณาปรับเปลี่ยนหรือถอยในประเด็นนี้
แม้ว่าอาจจะเสียคะแนนนิยมแต่เชื่อว่ามีวิธีถอยที่ประชาชนรับได้
เพราะนี่คือการเมืองครับคุณผู้ชมคุณชูวิทย์พูดแบบการเมือง
มองแบบการเมืองแนะนำแบบการเมืองเพราะนี่คือการปรณีประนอม
นี่คือสิ่งที่พักเก้าไกลต้องเรียนรู้ เมื่อ เปลี่ยนมาเป็นรัฐบาล ครับ
หากจะเอาแต่ใจตัวเองทุกอย่างก็เดินหน้าไม่ได้
การเข้ามาแล้วจำเป็นต้องมีองค์คาพยพในสังคม
ขับเคลื่อนด้วยระบบราชการขีดเส้นใต้สามเส้น
คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตเรียกร้องให้สวทำหน้าที่ของตัวเองด้วย
โอ้โห เดี๋ยวอันนี้ผมไม่อ่านดีกว่า ฟังเสียงคุณชูวิทย์เอง ทำไมอะ เมื่อประชาชนเลือกมามากอย่างนี้ท่านจะหนึ่งท่านจะบอกว่าท่านไม่ออกเสียงงดออกเสียงปิดสวิตช์ตัวเองท่านทำไม่ได้หรอกครับท่านทำไม่ได้จริงๆนะผู้คนจะก้นด่าท่าน
ท่านก็เห็นว่าประชาชนเลือกมาตั้ง ยี่สิบเจ็ด ล้านคน ท่านก็ควรจะสนับสนุน แต่ไอ้พวกที่
ว่างดออกเสียงเนี่ยผมถือว่าใช้ไม่ได้ครับผมถือว่า
ไม่ได้แสดงตัวตนออกมา
จะซ้ายก็ไม่เอาจะขวาก็ไม่เอา

เปลืองเงินเดือนเปล่าๆ

คือถ้าเอาภูมิใจไทยมาร่วมด้วยโอเคล่ะ

ปิดสวิตช์สวได้แต่

จำคำว่าพระเด็จการรัฐสภาได้ไหม

คุณชูวิทย์บอกว่าถ้าเอาภูมิใจไทยมา

ว่าอาจจะเกิดอะไรขึ้นกับรัฐบาลก้าวไกล

ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยฝ่ายรัฐบาลเสียงมันจะ